ร้านอาหารที่เชียงใหม่เคยโดนกันแบบร้านนี้ไหม

นี่แหละแม่ค้าทุบน้ำตาซึมโดนแข้ง
สั่งตั้งร้อยห้าสิบห้ากล่อง
คุณผู้ชมครับนักข่าวไปที่ร้านอาหารที่สรรกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
นางสาวพัชราอายุสามสิบเอ็ดปีเจ้าของร้านนะครับ
มาร้องขอความเป็นธรรมหลังจากไลน์ไลน์ของครูส้ม นะครับ
เป็นครูอยู่โรงเรียนในเชียงใหม่นี่แหละส่งหาตั้งแต่เช้าเลยสิบเอ็ดกันยายนฮะ
แล้วบอกสั่งข้าวกล่องให้นักเรียนหน่อยเมนูข้าวไก่กระเทียม
กล่องละสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบห้ากล่องเป็นเงินเท่าไหร่ หกพันสองร้อยหกพันสอง
บาทครับมาส่งเลยนะมาส่งเลยนะบ่ายโมงมาส่งเลยนะ
นะครับมาส่งนี่แหละนี่แหละที่สถานปฏิบัติธรรมในอำเภอสรรกำแพงนี่แหละ
ส่วนค่าอาหารเนี่ยโอ้โหทำเอกสารมาให้เรียบร้อยนะแล้วมาเก็บเงินสด
ทางร้านก็เริ่มทำอาหารสิครับนะครับเพื่อให้ทันก่อนบ่ายโมง
แล้วเสร็จตั้งแต่ก่อนเที่ยงก็รีบไปจีไปเลยจีไปส่งกลัวน้องหิวนะกลัวเด็กหิว
โทรอีกโทรอีกโทรอีกนะครับแล้วมีผู้ชายรับสาย
บอกว่าไปส่งสถานที่ตามที่ครูส้มแจ้งถ้าถึงแล้วให้โทรกลับเบอร์นี้
แต่ปรากฏว่าพอไปถึงครับ ไม่เจอนักเรียนปฏิบัติธรรมเลย

ขณะที่โรงครัวของวัดแจ้งว่าหากมีโรงเรียนพานักเรียนมาทำกิจกรรมธรรมะ
ลงครัวจะเป็นคนทำอาหารเอง

ไม่ได้จ่ายค่ะตรงนี้ก็เป็นความสะเพราของของร้านเราเองของหนูเอง
เพราะปกติที่หนูรับเราจะไม่ค่อยได้มัดจำเรียกมัดจำ
หนูก็เลยเหมือนเป็นการที่เราแบบคิดว่ามันเป็นการเซอร์วิสลูกค้า
ที่แบบว่าเออเราคิดว่าเขาคงไม่โกงเราหรอกเขาเป็นครู
นั่นสิคะก็อยากจะเจอเขาแล้วก็อยากจะถามเขาเหมือนกันว่าเขาทำไปทำไม
เพราะว่าเขาก็ไม่ได้อะไรเราก็เสียเราก็เลยอยากรู้ว่าเขาทำอะไร
อันนี้เป็นอุทาหรณ์เลยนะคุณผู้ชม เรื่องของการให้จ่ายมัดจำก่อน เออ
คือมันต้องจ่ายเลยนะไม่งั้นเดี๋ยวจะเจอเหตุการณ์แบบนี้
ร้านรวงทุกร้านแหละเรียกถ้าเกิดว่าคุณเรียกเก็บไป
เชื่อว่าถ้าลูกค้าที่เป็นลูกค้าจริงสั่งจริงเขาเข้าใจ
เขายอมจ่ายอาจจะให้คุณจะให้โอนเท่าไหร่ล่ะ

หรือจะเอายังไงโอนแปดสิบเปอร์เซ็นต์ไหม
หรือยังไงควรที่จะให้เขาจ่ายอะ
อย่างน้อยก็ยังมีตังค์เข้าร้านเราบ้างนะ

พอรู้ตัวว่าโดนหลอกนะครับผู้เสียหาย
ก็เอาข้าวกล่องทั้งหมดกลับมานะครับแล้วก็ให้พ่อให้แม่นะครับ
ซึ่งจะไปทำธุระที่ต่างจังหวัดเอาเข้ากล่องทั้งหมดไปแจกครับ
แจกให้กับนักเรียนโรงเรียนนะครับที่ที่อำเภอที่จะไปอะนั่นแหละฮะ
ขณะเดียวกันผู้เสียหายยอมรับว่าข้องใจว่าผู้ก่อเหตุนะครับ
ทำแบบนี้เป็นคดีหลอกลวงมักจะหลอกเอาทรัพย์สินใช่ไหม
แต่คดีนี้หลอกให้มาทำข้าวกล่องเฉย
วัตถุดิบก็จ่ายเงินซื้อมาเสียเวลาทำอาหารอีก
คำถามคือได้อะไรเหมือนที่ผมถามไง
ไอ้คดีแบบนี้ไอ้หลอกแบบนี้มันได้แหละ

ให้เขาเสียหายอะ ไปแจ้งความแล้วนะแจ้งความที่สภ.สันกำแพงนะ
แล้วก็พบข้อมูลว่าอ้าว มีร้านอาหารถูกหลอกให้ทำอาหารแบบนี้
แล้วติดต่อไม่ได้แบบนี้หลายลายเลยโหบางร้าน

หกพันสองใช่ไหม ใช่ บางร้านโดนไป สามหมื่นเจ็ดพันโอ้ย
นั้นทำกี่กล่องนะ สามหมื่นเจ็ดพันบาทแล้วก็นี่แหละครับ
จะไปส่งแล้วติดต่อไม่ได้ฮะ โอ้โห ค่ะ เรื่องโดนหลอกแบบนี้น่าสงสาร